หลังจากที่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยตกรอบแรกของการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบสอง ที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพนะครับ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำก็ได้ประกาศลาออกจากการเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
หลังจากที่อยู่ในตำแหน่งนี้มานานถึง สิบสอง ปีด้วยกัน เจาะประเด็นจากรายงานครับ
เมื่อกี้ก็ได้มีการพูดคุยกับ น้องๆนักกีฬาทั้งหมดแล้วนะคะว่า แป้งก็ กับอาจารย์หนึ่งก็ตั้งใจจะขอยุติบทบาทนะคะ

ขอยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมชาติตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา
นี่คือบทสัมภาษณ์สุดท้ายในฐานะผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
หลังจากที่เธอคนนี้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด หลังเกมที่แข้งสาวไทย
พ่ายแพ้เป็นนัดที่ สาม ให้กับทีมชาติชิลี ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ทำให้ต้องยุติเส้นทางฟุตบอลโลกไว้ที่รอบแรก
เช่นเดียวกับโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนกุญซือของทีมก็ได้ขอยุติบทบาทเฮดโค้ชเช่นกัน
โดยจะขอกลับไปสารงานต่อที่จังหวัดขอนแก่นและร่วมพัฒนาวงการฟุตบอลหญิงต่อไป
ตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาเธอผู้นี้มีส่วนสำคัญในการปลุกปั้น และผลักดันทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยให้แข็งแกร่ง
จนคว้าโควต้าไปแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกได้สำเร็จถึงสองสมัยติดต่อกัน แม้ว่าทั้งสองครั้งทีมไทยจะไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์แต่ก็ถือว่านี่คือเกียรติประวัติที่เธอได้สร้างไว้ให้กับทีมฟุตบอลหญิงไทย
นอกจากนี้ยังเคยพาทีมคว้าอันดับ ห้า ในศึกชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบสี่ และอันดับ สี่ รายการเดียวกันในปี สองพัน
รวมถึงคว้าแชมป์ซีเกมหนึ่งสมัยในปี สองพัน
ทีมชุดนี้มีพัฒนาการที่ชัดเจนมากขึ้น
ส่วนอนาคตมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำยืนยันว่า

เพราะผู้เล่นบางส่วนยังเป็นพนักงานในบริษัทประกันภัย
ขณะเดียวกันก็ยังพร้อมที่จะสนับสนุน
วงการฟุตบอลหญิงไทยตราบเท่าที่สามารถจะช่วยเหลือได้
ในที่สุดก็
มันก็จะต้องมีการเดินต่อกันไปได้

จริงมันก็อยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะ
อยู่กันมานานนะคะก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะคะ
แฟนบอลคนไทย ทั้งประเทศนะคะที่ให้กำลังใจนะคะมาตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา
แล้วก็ต้องขอบคุณทางสมาคมฟุตบอลนะคะ ซึ่งแป้งได้ เชิญให้เป็นผู้จัดการทีมมาก็ตั้งแต่สมัย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ตั้งแต่สมัยคุณวรวีมะกูดีเป็นนายกดำรงตำแหน่งนายกสมาคมนะคะ
แล้วก็จนกระทั่งมาเปลี่ยนนายกสมาคมเป็นพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะคะ ก็ยังให้เกียรติได้เป็นผู้จัดการทีมชาตินะคะ
แต่ก็จนถึงวันนี้ป้าก็คิดว่าทุกอย่างก็ งานเลี้ยงก็ย่อมมีเลิกรา
แล้วก็ถือว่าหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติถือว่าเป็นเกียรติประวัติสูงสุดเป็นศักดิ์ศรีสูงสุด
แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติแห่งชีวิตนะคะโดยเฉพาะที่ได้นำพา
สิ่งที่น่าจับตามองคือหลังจากนี้สมาคมกีฬาฟุตบอล
จะต้องดำเนินการหาหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่
เนื่องจากทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ยังมีโปรแกรมแข่งขันรายการสำคัญคือ
ศึกคัดเลือกโอลิมปิกเกมในช่วงต้นปีหน้า
ซึ่งจะคัดสองทีมจากทวีปเอเชีย
เข้าแข่งขันที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นต่อไป
ขณะที่ตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่
มีแนวโน้มอาจจะไม่มีผู้เข้ามาทดแทน
จากตามนโยบายของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ที่ต้องการให้ตำแหน่งผู้จัดการทีมทำหน้าที่
ในการประสานงานการแข่งขันตามโครงการสากล
แม้วันนี้ผู้จัดการทีมอย่างมาดามแป้ง

แต่การพัฒนาทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย

จากนี้นับเป็นช่วงรอยต่อครั้งสำคัญ

ว่าจะเดินต่ออย่างไรจากนี้
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน